ทายกันมาหรือยังพิมพ์จำนวนหรือยัง

ทำไมอะ ทายี่สิบคนทายี่สิบห้าคน

รถคันนี้ที่เขาขนผักมาแล้วผัก
วางอยู่แค่กรอบด้านนอก
ข้างในเนี่ยมันมีทางเข้าออก
ครับ ว่าหุยบรรทุกมากันสักกี่คนนี่เห็น
ทะเบียนไปแล้วใช่ไหมเมื่อ กี้ เยอะเยอะทีนี้คุณผู้ชมคะทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไปเรียกตรวจนะเป็นกองร้อยอาสารักษาดินแดนที่อำเภอแม่สอดที่สามร่วมกับทหาร ไอ้ผัก เนี่ยเยอะแน่
เฉพาะกิจราชมนูตำรวจแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่สอดที่จังหวัดตากอะค่ะ เรียกตรวจตรงเนี้ยรถคันอะไรอะเจ็ดสองขีดเจ็ดแปดหนึ่งห้านครปฐมอะทะเบียนเนี้ยแหละ ปรากฏว่าเ ขาไปดูซิว่ามีของผิดกฎหมายไหมอืม อ่าอ่า ครับ
จุดตรวจของเขาเนี่ยอยู่ตรงเนินเขา
จุดตรวจบ้านห้วยหินฝนเมื่อคืนนี้เลย
เห็นคนที่ออกมาใช่ไหมอ่านี่
หยุดตรวจเช็คพอยต์ตรงนี้
หยุดตรวจนี่แปลว่าวันนี้เขาไม่ตรวจกันเหรอ?

แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปตรวจ

มาเต็มคันเหม็นเหม็นกลิ่นผัก

แล้วคนขับเนี่ยท่าทีเลิกลักละ
นายสักกรินแก้วศรีอายุสามสิบเจ็ดปี

เจ้าหน้าที่เขาต้องเอาเหล็กแหลมกระทุ้งกระทุ้งแทงแทงทะลุถุงผัก

ตกใจสิเพราะว่าอะไรกลางรถบรรทุกอะ
เขาทำเป็นช่องลับแบบนี้แล้วเห็นไหมคนที่ออกมาเนี่ย
เป็นช่องลับสองชั้นนะซ่อนแรงงาน
เบียดกันอยู่ในนั้นอัดกันอยู่อย่างนั้น
ท่าทางอิดโรยดูซิคุณผู้ชม
เดามาให้มากกว่าที่น้ำแข็งกับดอมเดา
หรือว่าน้อยกว่าที่น้ำแข็งกับดอมเดา คุณผู้ชมสิบสิบเจ็ดอะ
นี่ตีตีเยอะนะตีสูงนะสิบเจ็ดพอ

โอ๊ยบางคนบอกยี่สิบขึ้นเห็นไหมล่ะพี่เบิร์ต

กระโปรงกระเป๋านั่งก้มหน้ากันอยู่แบบนี้
มากันฟังตัวเลขดีนะ

เห็นไหมบอกแล้วสลับตัวเลขจากที่ดอมบอกนิดเดียวดอมบอกยี่สิบห้าสลับห้าสอง
เนี่ยกลัวว่าจะขาดอากาศหายใจตายทั้งหมดเนี่ยนะเขาลักลอบมาผ่านช่องทางธรรมชาติ
มีหนังสือเดินทางข้ามแดนแบบชั่วคราวด้วยบางคนอะบางคนก็นายหน้าชวนเข้ามา
มาทั้งหมดมาจากชายแดนที่แม่สอดนั่นแหละเดี๋ยวจะพาไปส่งที่กำแพงเพชรแล้วเดี๋ยวจะมีคนมารับช่วงต่อผมอะได้ตังค่าจ้างอะ
ครั้งละหมื่นทีนี้ก็เลยส่งตัวแรงงานทั้งหมดไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็ต้องตามตัว
กว่าครึ่งร้อยขนาดนี้ที่ผ่านมาเราเห็นบรรทุกอะไรนะในรถแบบหรูแพงหน่อย
ใช่เขาก็เปลี่ยนวิธีการกันไป เอ ส ยู วี อะไร ใช่ค่ะ